สวัสดีครับ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะวันนี้วันพุธที่แปดกันยายน
คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอรัชพรชลาดลและคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นแน่นอนครับด้วยเรื่องของน้องจีน่า
น้องจีน่าเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนนะครับ
ที่หายไปจากบ้านตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ค่ะโอ้โหคนตามกันต้องบอกว่าติดตามกันทั้งวันทั้งคืนจริง
เพราะว่าเป็นห่วงน้องแล้วก็อยากให้มันเกิดปฏิหาร
และอย่างที่ท่านทราบนะครับปฏิหารมีจริงจริงนะฮะ
เพราะว่าวันนี้เราเจอตัวน้องจีน่าแล้วและโชคดีมากนะครับ
น้องจีน่าปลอดภัยดี ใช่ค่ะ
ที่เหลือเนี่ยมันต้องขยายผลอีกหลายส่วนอีกหลายอย่างนะครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูช่วงเวลาที่น้องจีน่าได้เจอกับคุณพ่อคุณแม่หน่อยนะครับ
หลังจากที่วันนี้ตามตัวเจอกันนะครับ
โดนบินบินบินอ้อมซ้ายนะครับบินอ้อมซ้าย ข้ามหุบเขามาเลย
เจอแล้วใช่ไหม

ตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยขึ้นไปถึงตามการรับแจ้งจากชาวบ้านก่อน
น้องจีน่าอยู่ที่กระท่อมตรงนี้นะครับ

นี่ฮะก็มีร่องรอยการขีดขวนตามลำตัวเล็กน้อย
แล้วก็สภาพก็สู้ผอมอิดโรยนิดหน่อย
แต่ว่าถือว่าน้องยังยืนได้ยังจับของยัง
แบบว่ามีแรงในการจะยกน้ำยกนมดื่มเอง
ใช่ครับนี่ฮะนี่เป็นชุดแรกที่เข้าไปถึงนะครับ

ส่วนคุณพ่อคุณแม่ตอนนั้นเนี่ยระหว่างนี้เนี่ย

นี่เป็นภาพตอนที่กำลังเดินขึ้นไปนะครับทุกผู้ชมครับ
คือวันนี้เนี่ยทีแรกตัวของผู้ต้องสงสัยที่ชื่อว่านายอาผะเนี่ย

สารภาพกับตำรวจบอกว่าเอาตัวน้องจีน่าไปจริง

แต่พาเอาไปทิ้งไว้ที่ปากถ้ำ

บอกทำตามคำสั่งเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรก็ว่าไป
สุดท้ายหาไม่เจอนะ
แล้วอยู่ดีเนี่ยมีชาวบ้านมาเจอน้องจีน่าอยู่ตรงนี้นะครับ
กระท่อมตรงนี้ถามว่าเคยมีคนมาหาไหม
ตอนที่น้องจีน่าหายตัวไปเคยมีคนมาหาแต่ไม่เจอนะฮะ

แล้วอยู่ห่างจากบ้านน้องจีน่าถ้าเป็นระยะทางก็แค่ประมาณสักห้าร้อยเมตร

ไม่ไกลเลยแต่ขึ้นไปเนี่ยลำบาก

นี่เป็นภาพตอนที่ขึ้นไปกันนะครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายไปเจอน้องจีน่าอยู่ตรงนี้นะฮะ
ในสภาพปลอดภัยทุกคนก็โล่งอกโล่งใจ
ถ้านับเป็นวันเป็นคืนเนี่ยโอ้โหตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
ของวันอาทิตย์ที่ห้ากันยายน
เจอวันนี้ประมาณช่วง สายสักสิบเอ็ดโมงเที่ยงประมาณช่วงนี้

เจ้าหน้าที่รีบตรวจสอบดูสภาพร่างกายของน้องจีน่า
เอาน้ำให้ดื่ม เอานมให้ดูดด้วย
เพราะท่าทางจะหิวเลยล่ะนะครับ
เนื้อตัวก็นี่ฮะก็มอมแมมหน่อย
ดูสู้ผอมไปจากภาพที่เราเคยเห็นตอนตามหากัน

ดูอ่อนเพลียเล็กน้อยนะครับ
มีรอยกิ่งไม้มีย่าบาดบ้าง
เจ้าหน้าที่เอานมให้ดูดด้วยนะฮะ
นี่ฮะนี่นมถั่วเหลืองแล็กตาซอย

น้องจีน่าดูดนมถั่วเหลืองแล็กตาซอยกล่องเดียวเนี่ย

ใช่ค่ะ อิ่มอกอิ่มใจที่โอ้

บนเขาเพราะว่าเจ้าป่าเจ้าเขาสั่งว่าให้เอาเด็กมาบูชายันเอามาสังเวยอะไรเนี่ย

สามวันสองคืนเต็มแล้วเด็กเล็กมากขวบสิบเอ็ดเดือนเองอะ
แล้วที่เจ้าหน้าที่แบบขึ้นไปหาบนบนปากถ้ำบนเขาวันนี้เนี่ย
ทุกคนก็ร้อนอกร้อนใจว่าเออถ้าถ้าไปเจอน้องจีน่าจริงเนี่ย
เด็กจะอยู่ในสภาพไหน สุดท้ายชาวบ้านแจ้งว่าอ๋ออยู่ตรงกระท่อมตรงนี้
พอมาดูกันเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะฮะตรงที่น้องจีน่าที่เจ้าหน้าที่
โอ้โหเอานมให้ดูนี่ไม่ไม่ไม่วางกล่องเลยอะ ใช่ น่าจะหิวแล้วค่ะ ครับ
พี่อาการมันมาถึงที่ตัว โอเคไม่เป็นไร
นี่เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหส่วนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่ด้านล่าง ค่ะ
ตอนนั้นได้ข่าวแล้วล่ะว่าเจอลูกสาวแล้วอืม
แต่คุณรัชพรได้ข่าวว่าเจอแล้ว ค่ะ

ไม่รู้ไงว่าเจอแบบลูกอยู่ในสภาพไหนเจ็บป่วยหรือเปล่าอะไรยังไง
แล้วคุณพ่อคุณแม่น้องจีน่าเนี่ยหาทุกวันนี้

นี่คือตอนที่ขวามือนี่คือคุณแม่น้องจีน่านะฮะ
ตอนที่รู้ว่าเจอแล้ว และพยายามจะแบบไหนเจออยู่ตรงไหน
จะไปหาลูกให้ได้อยากจะเห็นว่าลูกเป็นยังไง
คือต้องมาช่วยกันอุ้มช่วย
เห็นไหม เห็นไหม
มีเดินอยู่แล้วนะคุณแม่ ครับ แม่ใจเย็นๆ
เย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่ฮะทุกผู้ชมครับ
เป็นแม่นะคะ

แล้วเจอแล้ว แต่เรายังไม่

ยังไม่ถึงตัวลูกอะฮะ ยังไม่รู้ว่าลูกอยู่ใน
สภาพไหนอยู่ตรงไหนยังไงแล้วลูกเป็นยังไง
บ้างอะครับ ชาวบ้านกับเพื่อนบ้านก็ต้องช่วยพยุง
แล้วพาไปนั่งที่เต็นต์อำนวยการก่อนนะครับ
บอกเจ้าหน้าที่กำลังไปพามา เดี๋ยวรอ
ป๊บนึงใจเย็นนะทุกคนก็ให้
กำลังใจคือทุกคนเนี่ยบอกว่าว่าเด็กปลอดภัยแต่
แม่กับพ่อก็แหม เอาละทุกคนบอกว่าปลอดภัย
แต่ก็อยากเห็นอยากจะได้เจอลูกอยากจะกอด
อยากจะหอมลูกอยากจะเห็นจริงเห็นกับ
ตาว่าลูกปลอดภัยจริงคือเหมือนคุณแม่
ทำนองว่าได้เจอถ้าตัวเองเดินไปด้วยอย่างน้อยจะได้เจอลูกเร็วอีก
สักวินาทีอีกสักนาทีนึงก็ยังดี
ครับเนี่ยคุณแม่ก็พยายามจะจะไปให้

นี่ฮะตำรวจกู้ภัย เพื่อนบ้านชาวบ้านต้อง

นั่งรอที่เต็นต์ก่อน นะ เอา ค่ะ
ยาดมอะไรมาให้ดมกันก่อนคือระหว่าง
ว่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ คุณนฤทธิบุญ

ไปตอนที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเจอน้อง
จีน่าอยู่ที่กระท่อมนะฮะค่ะแต่ขึ้นไปเนี่ยทาง

เห็นบอกว่ามันค่อนข้างชันใช่ป่ะคะ
จนเจ้าหน้าที่ต้องบอกว่าให้ยังไงรออยู่ข้างล่าง

ภาพมาจาก ทีมชุดกู้ภัย
ต่างด้วยเนี่ย ก็เลย ได้นำภาพ
ของน้องจีน่าให้คุณแม่ดู
เพื่อความสบายใจ ว่าลูกสาว
ปลอดภัยจริงจริง ค่ะนี่นี่

นะผมถ่ายไปให้แม่ดูเยอะ
น้องเป็นน้องสบายดี ดีใจ
ปลอดภัยแล้วแม่

เยอะเลย น้องเป็นน้องสบายดี นี่
น้องสบายดีนะ นี่ ค่ะค่ะ เอ้ยใช่หรือเปล่า

ดีนะครับนี่

พ่ออยู่ไหนเอ่ย ให้พ่อดูหน่อย

เพียน้องสมน้องเพีย น้องไม่ร้องสักแอะเลย น้องเก่ง
นี่ฮะ น่าจะเป็นรอยยิ้มแรกของคุณแม่
เลยนะตั้งแต่ที่น้องหายตัวไป
อยู่จุดนี้แต่เจ้าหน้าที่ก็ทำได้ ยิ้มนะ

แหละจีน่าเอง ทีแรกคุณแม่
ดูคลิป ของลูกสาวยังเอ๊ะใช่

มนิดหน่อยไง แล้วพอดูใกล้

จริงบอกผอมลงเยอะเลยลูก อืม
ไม่ได้ยิ้มมากี่วัน
กี่คืนเนี่ยใช่นอนไม่หลับมากี่วันกี่
คืน คุณแม่น้องจีน่าบอกว่า
ฏิหารมีจริงนะฮะ นี่คือสิ่ง
ที่เรียกว่าปฏิหารมีจริงนะและ
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วย
เหลือจนเจอลูกสาวแล้วพา

พ่อกับแม่ได้ นี่เป็นของ
ขวัญวันคล้ายวันเกิดของลูกสาว

เมื่อวานเราได้คุยด้วยกับคุณพ่อ

คมจะครบสองขวบ
เต็มแล้ว ก็จะได้ฉลองกันทั้ง
ครอบครัวเลยทีนี้

อยู่น้องมอมแมนเชียว ปกติน้องปก

ขอให้เจอน้องก่อน นี่ฮะ

ดูดนมรออยู่ อุ้ยแล็คตาซอย
กล่องใหญ่เชียวนะส่วนนี้ทางฝั่งนี้คุณแม่

ก็เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่พา

ท่อมบนเขา ค่ะ จะทำอะไรก่อนกับ

เติมกันแต่ว่าดูตรงนี้ก่อน ตอน
ที่รถของเจ้าหน้าที่มาถึง นี่
เที่ยงสี่สิบห้า แม่บอกอะไรน้อง

พยาบาล เพราะต้องพาลูกสาว
ไปโรงพยาบาลก่อนใช่ค่ะอันดับ

ขึ้นบ้าง เจ้าหน้าที่ก็ให้น้ำ
เกลือ น้องจีน่ามาเรียบร้อย
นะครับเพราะว่าเด็กก็อ่อน
ลียนั่นแหละหลายวันนะ
นี่ครับชาวบ้านก็มารอกัน
เต็มปรบมือให้กำลังใจกัน
ทราบข่าวว่าปลอดภัย
ก็สบายใจกัน แต่มันก็มี ค่ะ
เรื่องให้ต้องคุยกันอีกเยอะนะอืม

ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมองว่าเอ๊ะจากสภาพ

มาท่านหนึ่งนะฮะ คือตอน
ที่อุ้มมาเนี่ยน้องจีน่าคงจะ
เหนื่อยด้วยอะ ไหลหลับไป ค่ะ
เลยนะ ถลอยหลับไปเลย แต่ทีนี้
เนี่ยมันต้องไปขยายผลต่อก็
คือว่าจากสภาพของ
เด็กเนี่ย มีคนที่เขามองหรือว่า

บอกว่าเด็กที่ถ้าถ้า

บนเขาตั้งแต่วันอาทิตย์เย็นเนี่ย
อืม จากสภาพที่มาเจอวัน
นี้คือเด็กอ่อนเพลีย แต่ก็ไม่ได้ ค่ะ

เดียวถูกทิ้งกลางป่า
กลางเขาขาดข้าวขาด
น้ำขาดอาหารสภาพ

อยู่กับความมืดความเงียบ

ที่อื่นเลยด้วย แล้วตกลงเกิดอะไร

เดือนคนนี้นายอาผะพูด
จริงทั้งหมดหรือเปล่า อืม

เจอน้องคนแรกเนี่ยมีพิ

เออขึ้นไปที่กระท่อมได้ยังไงแถม

ฟังเขาหน่อยนะคะว่าอะไร

คนหนึ่งบอกว่าเจอตัวน้องจีน่าแล้วเจอ

มาหาอะไรตรงกระท่อมตรงนี้เหรอเขาบอก
บอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ย

กระท่อมร้าง ลองไปหาตรงนี้สิ แล้วบอกทิศ

เขาบอกก็เลยลองเดินมาดู
มากันสามคน ลอง

แมมนั่งอยู่ที่กระท่อมคนเดียว

แรกที่สายตาเขาหัน

ก็ตื่นเต้นดีใจก็ดีใจตกใจก็ตกใจ
เขาบอกผมทำอะไรไม่ถูกเลย

ขึ้นมาโทรหาแม่น้องจีน่าก่อนเลย
แต่ตรงนั้นมันไม่มีสัญญาณก็

โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เขาบอก

ยังมีชีวิตอยู่ แล้วเราส่งรูปให้แม่เขาดูยืนยันว่าเป็น

ยืนเล่นขวดน้ำอยู่ ไม่ร้องไห้ ไม่ร้องไห้ปกติ.
เขาไม่ได้เดินไปไหนไหม ไม่มีครับคนเดียวครับ คนเดียว

บ้างฮะ เจอแล้วมันก็

ไม่มี
คือเขาบอกว่าตอน

ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ตัวเด็ก

เด็กลงมาเลย เขาบอกไม่กล้าเข้าไป

เรื่องของเอ๊ะ ดีเอ็นเอร่องรอย

ไม่เชื่อว่าเราเพิ่งมาเจอ อ่า
เลยตัดสินใจให้อีกสองคน

อยู่ แต่ไม่เข้าใกล้ตัวเด็กไม่ไป
แตะต้องตัวเด็กไม่ไปแตะต้อง

ที่ขึ้นมา นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าตำรวจเขา
ก็ให้ทั้งสามคนที่เจอไป
สอบถามข้อมูลแล้วนะฮะ

เออตกลงแล้วเนี่ยไปเจอมา
แบบไหนอะไรยังไงเขาบอกไป
ดูหมอดูกันใช่ไหมหมอดูประ

ได้ยังไง โอ้แล้วค่อนข้างจะแม่น
เลยนะบอกทิศทางเสร็จสับบอกว่า

เด็กยังมีชีวิต แล้วเอาไป
ทิ้งไว้ที่กระท่อม โอ้โหนี่
อย่างกับอย่างกับเห็นอดีตเห็นเหตุการณ์

โอ้โห แล้วบังเอิญสามคนนี้
เดินมาเจอจริงมาเจอจริง

ขึ้นเขาไปปากถ้ำนู่นตอน
ที่ลงมาถึงพื้นที่เนี่ย

สื่อข่าวของเรา ได้คุย

เราเมื่อกี้คือไป

เจอสามคนครับเจอพอดีเลยครับ

พี่ว่ายังไงบ้าง น้องไม่

น้องเล่นอย่างเดียวไม่พูดอะไรเลย
แต่ยังมีชีวิตอยู่ยังอะไรอยู่ตอนนั้นน้องหิว

ไม่รู้มือ

หมอดู บ่เขา

บวนการพาเด็กโยกไปสลับที่ไปมาเพื่อหลบหนีหรือเอามาทิ้งไว้หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวให้ตำรวจเขาขยายผลกันไป แต่ว่าณเวลานี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ค่ะ
เราก็ต้องชื่นชมคนที่เขาไปเจอ เขาไปเจอกันสามคนแล้วเขาบอก ใช่ค่ะ
เขาเอาแบบรอบครอบทุกอย่างก็คือว่าอย่าเพิ่งไปแตะตัวเด็ก แต่ให้ดูไว้
ระวังความปลอดภัย อย่าเพิ่งเข้าไปแตะต้องสิ่งของอะไรทั้งสิ้นแถวนั้น
ประมาณอย่างนี้นะฮะ เกิดขึ้น แล้วเขาก็ขึ้นไปกัน รอบครอบนะ

พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
วันนี้ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยนะครับ
ที่ช่วยกันค้นหาน้องจีน่าจนภารกิจสำเร็จลุล่วง
แล้วบอกว่าก็เป็นเรื่องคดีที่ต้องไปดำเนินการต่อ
โดยเฉพาะนายอาผะที่ถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญ
ที่อุ้มน้องจีน่าไปก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
เดี๋ยวต้องรอการแจ้งข้อหาตามขั้นตอนกันต่อไป
จุดที่อ้างว่าเอาน้องไปทิ้งเอาไว้
มันอยู่ไกลจากจุดที่มาเจอที่กระท่อมอยู่พอสมควร
แต่มันจะเชื่อมถึงกันหรือไม่มีคนอื่นรู้เห็นร่วมด้วยอะไรอีกไหม
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องขยายผลต่อ
เพราะตำรวจบอกว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่านายอาผะ

ต้องขอขอบคุณนะครับทุกทุกส่วนนะที่ช่วยกันทั้งสื่อมวลชนแล้วก็ทุกส่วนราชการแล้วก็พี่น้องประชาชน ครับตำบลอินทขิลนะครับที่ได้ช่วยกันค้นหาจนสามารถเจอน้องจีน่าด้วย
ความปลอดภัยครับส่วนว่าน้องน้องนั้นไปอยู่ตรงจุดนั้นได้
อย่างไร ก็จะเป็นหน้าที่ของเจ้าที่เราจะต้องทำการสืบสวนรวบรวมหลักฐานแล้วก็ดำเนินการในส่วน
ที่เกี่ยวข้องต่อไปก็ไกลเหมือนกันนะฮะแต่มันก็เชื่อมกันได้นะมันเป็นเขาฮะเขามันสามารถเดินไป
มาหาสู่กันได้ ไม่สามารถเดินได้ ตัวของน้องจะสามารถเดินไปเอง จากคำให้การของนายอาถรรพ์
ขนาดนี้มันไม่น่าจะไม่น่าจะเดินเองได้
แต่เราต้องดูอีกที
ก็ยังไม่ทราบครับเดี๋ยวขอให้เวลาเจ้าที่ทำการรวบรวมหลักฐาน

แต่ว่าตั้งแต่ที่เราเห็นภาพ
ตอนที่เจ้าหน้าที่อุ้มน้องจีน่าออกจากรถแล้วขึ้นรถไปโรงพยาบาลเลยเนี่ย

แต่ว่าคุณภูริพัฒน์ไปอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะ
ไปติดตามกันหน่อยว่าอาการล่าสุดของน้องจีน่าตอนนี้เนี่ย
เป็นยังไงบ้างเพราะเห็นบอกว่าน้องทั้งอ่อนเพลียขาดน้ำแล้วก็มีไข้อ่อนด้วย
ติดตามจากคุณภูริพัฒน์บุญนินได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ถูกต้องครับคุณอรัชพรคุณภาคภูมิครับ
น้องจีน่านั้นมีอาการเป็นไข้อ่อนอ่อนเพลีย
แล้วก็มีอาการขาดน้ำตามที่พ่อบอกเล่าให้กับทีมข่าวฟังนะครับ
จนถึงขณะนี้ตัวของน้องจีน่านั้นคุณผู้ชมครับ
ยังคงอยู่ภายในห้องความดันลบของโรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่อยู่
เนื่องจากว่าต้องรอผลการตรวจโควิดทั้งสามคน
ก็คือตัวของน้องจีน่าพ่อและแม่น้องจีน่า
ซึ่งถ้าหากว่าผลการตรวจเป็นลบนั้นก็จะสามารถเคลื่อนย้ายไปยังวอร์ดผู้ป่วยเด็กได้นั่นเองครับ
โดยตอนนี้ครอบครัวของน้องจีน่าไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่และน้องจีน่ารวมไปถึงคุณตานั้น
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันที่โรงพยาบาลนครพิงจังหวัดเชียงใหม่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ภายหลังจากถูกเคลื่อนย้ายจากโรงพยาบาลแม่แตงเดินทางมาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพิง
ตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาเนื่องจากสาเหตุเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในการรักษาตัวของน้องนั้น
ที่นี่มีความพร้อมมากกว่าแต่จนถึงขณะนี้ทั้งพ่อและแม่รวมไปถึงน้องจีน่ายังคงพักรักษาตัว
อยู่ที่ห้องความดันลบใกล้เคียงกับห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลซึ่งทีมแพทย์นั้นอยู่ระหว่างการประเมินว่าจะให้น้องนอนพักรักษาตัวหรือไม่
แต่โอกาสในเรื่องของการนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนั้นค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูง
เพราะน้องมีอาการอ่อนเพลียและขาดน้ำพร้อมกับมีไข้อ่อนซึ่งทางทีมแพทย์นั้นจะต้องติดตามอาการระยะหนึ่งก่อน
แต่ตอนนี้สาเหตุที่ทั้งหมดยังคงอยู่ภายในห้องความดันลบนั้นเนื่องจากทางทีมแพทย์จะต้องทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งหลังจากผลการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าออกแล้วจึงจะสามารถนำตัวน้องไปที่ห้องพักของผู้ป่วยได้
โดยขั้นตอนหลังจากนี้คุณผู้ชมครับทีมแพทย์และผู้เชี่ยวชาญทางกุมารเวชหรือหมอเด็กนั้นจะต้องเข้ามาตรวจดูอาการรวมไปถึงตรวจหาร่องรอยต่างๆตามร่างกายของน้องตั้งแต่หัวจดเท้า
และสิ่งสำคัญคือต้องมีการตรวจสอบว่าคนร้ายนั้นมีการทำร้ายร่างกายของน้องจีน่ารวมไปถึงมีการล่วงละเมิดน้องด้วยหรือไม่
ก่อนหน้านี้ผมได้พูดคุยกับพ่อของน้องจีน่ายอมรับกับผมแบบนี้นะคะว่าค่อนข้างมีความกังวลและเป็นห่วงลูก
เพราะลูกนั้นอยู่ในอาการหวาดกลัวและมีท่าทีค่อนข้างหวาดระแวงทั้งทั้งที่ตอนที่อยู่กับตัวเองที่โรงพยาบาลนั้นคุณพ่อของน้องได้มีโอกาสเข้าไปโอบกอดและพูดคุยกับน้องจีน่าแล้ว
แต่น้องก็ยังคงร้องไห้และมีอาการหวาดกลัวไม่หยุดทำให้ตัวของคุณพ่อนั้นค่อนข้างมีความกังวลว่าหลังจากนี้น้องจีน่าจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตหรือไม่
คุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งนอกเหนือจากอาการของน้องจีน่าแล้วที่เราต้องตั้งข้อสังเกตขึ้นมาก็คือตัวของน้องจีน่าไปอยู่บริเวณจุดนั้นได้อย่างไร
เพราะก่อนหน้านี้ทีมกู้ภัยชุดโรยตัวขึ้นไปบนเนินเขาจุดกระท่อมที่พักที่น้องจีน่าอยู่มาก่อนหน้านี้แล้วแต่ไม่พบตัวของน้องจีน่าเลยนะครับ
แต่พอให้หลังมาไม่กี่ชั่วโมงชาวบ้านทั้งสามคนขึ้นไปข้างบนแล้วกลับเจอตัวของน้องจีน่าตรงนั้นในสภาพอย่างที่เห็นซึ่งทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับคำให้การของนายอาผะว่าเป็นความจริงหรือไม่
เพราะจุดที่นายอาผะยืนยันว่าเอาน้องจีน่าไปทิ้งไว้นั้นกลับอยู่ที่บริเวณปากถ้ำไม่ใช่กระท่อมตรงดังกล่าวถึงแม้ว่าจะห่างกันเพียงไม่กี่ร้อยเมตรแต่สภาพภูมิประเทศทำให้เชื่อได้ว่าน้องจีน่าไม่สามารถเดินไปได้เองอย่างแน่นอน
เราได้รับข้อมูลจากทีมกู้ภัยที่ขึ้นไปค้นหาก่อนหน้านี้ที่จุดกระท่อมที่ยังไม่เจอน้องนะครับว่าอาจจะมีคนอื่นที่ร่วมกับนายอาผาหรือไม่
ซึ่งข้อมูลนี้สอดคล้องกับการสืบสวนของตำรวจที่เชื่อว่าตัวของนายอาผะนั้นไม่น่าจะทำเพียงคนเดียวนั่นเองครับคุณภาคภูมิคุณอรัชพรครับ ค่ะ คุณภูริพัฒน์ครับ
ตอนนี้ก็เท่ากับว่าคุณพ่อคุณแม่รวมทั้งน้องจีน่าด้วย ยังอยู่ที่โรงพยาบาลที่นครพิงค์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับตัวของคุณพ่อคุณแม่นั้นยังอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงนะครับแต่ยังไม่ได้เข้าสู่วอร์ดของผู้ป่วยเด็กนะครับ
เพราะว่ายังต้องรอผลการตรวจโควิดที่ทำการตรวจอยู่ซึ่งน้องนั้นผมมีโอกาสได้เห็นแล้วอยู่ภายในห้องผู้ป่วยความดันลบใกล้เคียงกับห้องฉุกเฉินครับคุณภาคภูมิครับ
คุณภูริพัฒน์ไปตาม เรื่องของน้องจีน่ามาหลายวันเนี่ยโอ้โหก็เหน็ดเหนื่อยกับการทำข่าวแล้วก็ร่วมกับทีมค้นหาต่างๆด้วย
ตอนที่คุณแม่ได้รู้ข่าวของลูกสาวแล้วก็มาโรงพยาบาลกับลูกสาวคุณภูริพัฒน์เห็นสีหน้าแววตาของคุณแม่ของน้องจีน่าแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างฮะกับวันนี้เนี่ยกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่เราเจอกัน
สีหน้าสีตาของคุณแม่นั้นต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดคุณภาคภูมิครับจากก่อนหน้านี้เมื่อวานอย่างเมื่อวานเราไปอยู่ที่บ้านของคุณแม่นั้นสีหน้าสีตาของคุณแม่จะค่อนข้างเป็นกังวลเป็นห่วงลูกว่าลูกนั้นจะอยู่เป็นตายร้ายดียังไงแม่บอกตลอดเสมอครับคุณภาคภูมิครับว่าขอให้คนร้ายนั้นเอาลูกมาคืนเถอะเอามาในสภาพแบบไหนก็ได้จะไม่เอาเรื่องแต่สุดท้ายนั้นเมื่อ
เช้าที่ผ่านมาก็เจอทำให้การสีหน้าสีตาของคุณแม่ในวันนี้คุณภาคภูมิครับเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็หมดห่วงหมดกังวลของลูกแต่ยังดูเรื่องของอาการของน้องจีน่าว่าอาการเป็นไข้อาการอ่อนเพลียนั้นจะหมดลงหรือหายลงภายในวันนี้หรือไม่นั่นเองครับคุณภาคภูมิครับ
ท่านผู้ชมครับเรา ดูบรรยากาศตรงนี้กันหน่อยกันแล้วกันนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเจอน้องจีน่าแล้วชาวบ้านที่เขาช่วยกันมาโอ้โหหากันมาหลายวันหลายคืน นะตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ผ่าน มาเนี่ย เขารู้สึก อย่างไรกัน บ้างนะครับคือหลายคนเนี่ยบอกว่าพอ รู้ ข่าวว่าถูก จับตัว ไปหรือว่าหายตัวไป ตค่ะ ก็คือในใจลึกๆ อะโกรธแทนพ่อพ่อแม่ ค่ะคือแบบ ถ้า เจอตัว คืออยากจะทำร้าย เขาเหมือนกัน แต่ว่า มันทำไม่ ได้ อืม อนนั้นก็รู้สึกเป็นห่วงเป็นใย
บอกว่าถึงขั้นโกรธแค้นแทนคุณพ่อคุณแม่น้องจีน่าเลยนะเพราะหลายคนบอกมีลูกเล็กๆเหมือนกันแล้วลูกมาหายไปเนี่ยยิ่งมารู้ข่าวเมื่อเช้านะ ว่านายอาผะ ที่เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละเป็นเพื่อนกับพ่อของเด็กจับเด็กไปบอก เอาไปสังเวยเจ้าป่าเอาไปบูชายันอย่างเงี้ยเอาไปปล่อยที่ปากถ้ำบนเขานี่โอ้โหเขาบอกเขาโกรธกันมาก แต่สุดท้ายก็ดีใจแล้วก็โล่งใจมากที่มีคนไปเจอเด็กอยู่ในสภาพปลอดภัยนี่ฮะแบบนี้ ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่หน่อยนะครับ ก็คือในใจลึกๆอะโกรธแทนพ่อพ่อแม่เลยค่ะคือแบบถ้าเจอตัวคืออยากจะทำร้ายเขาเหมือนกันแต่ว่า มันทำไม่ได้
โหดร้ายมาก คือโหดร้ายมากใจร้ายมากทั้งที่อยู่ในชุมชนเดียวกันอย่างเงี้ยถ้าปรับตัวได้ก็คือกลับตัวดีกว่าค่ะ
อ่านี่ความรู้สึกชาวบ้าน
ใช่ค่ะ ซึ่งขณะเดียวกันอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปนะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องเชิญตัวทั้งสามคนที่เป็นคนเจอน้องจีน่าเป็นกลุ่มแรกเนี่ยไปขอข้อมูลสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมด้วย ครับ

คนนั้นเนี่ยก็คือนายจบุสือจลือเป็นมีศักดิ์ก็คือเป็นลุงของน้องจีน่า
แล้วก็มีนางนาคาจูจลือป้าของน้องจีน่า แล้วก็มีเพื่อนบ้านอีกหนึ่งคนนะคะก็เชิญตัวไปให้ปากคำที่กองอำนวยการ ที่สวนแยกแม่แตงในอำเภอแม่แตงแล้วก็ต้องมีไกด์ภาษามาให้ปากคำด้วยเพราะว่าทั้งสามคนเนี่ยใช้ภาษาไทยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ครับ ครับ
ก็ไปให้ปากคำกันตอนประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
คือจากที่ส่วนแยกของสพแม่แตงที่แม่แตงเนี่ยเขาก็จะพาไปต่อช่วงบ่ายสามครึ่งที่สพแม่แตงเลย คือพาไปสองจุดนะวันนี้ที่สอบปากคำกันอะ ค่ะ
ค่ะซึ่งทีมข่าวเราเนี่ยได้คุยกับป้าของน้องจีน่านางนาคาจูนะคะคนที่เฝ้าน้องเอาไว้แหละ ตอนที่ทางนายจบุสือเนี่ยไปหาสัญญาณโทรศัพท์เพื่อโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
คุณป้าบอกว่าก็ไปกับลุงกับเพื่อนบ้านนี่แหละไปตามหาหลาน ตามจุดที่ไปดูหมอมา ไปดูหมอดูมาแล้วหมอบอกก็เลยเดินตามจุดที่หมอดูบอกเลย ครับ ไปดูหมอมา
เลยตัดสินใจให้ลุงจีน่านี่แหละ
เป็นคนวิ่งลงมาติดต่อเจ้าหน้าที่

ทักเขาว่าให้ไปหาน้อง

เขาก็เลยบอกว่าเออถ้าไปก็คงน่าจะเจอ
เขาก็เลยไปค่ะ อ่าคน นี้เห็นก่อนค่ะ 吃这个过 么呗？ 吃这个么了个这个个有五百个那个个五年为博，一个不爱搞路的来，可得多个钱了。
ไปสามคนเนี่ยคนนี้เจอก่อน
แล้วป้าก็เลยเดินไปดู
เห็นน้องถือขวดน้ำแล้วก็เวียงเล่นอย่างนี้ค่ะ
ยืนแล้วก็เล่นอย่างนี้
พอไปถึงเจอน้องป้าก็เรียกจีน่าจีน่า
แต่น้องไม่มองหน้าป้าแต่ไปมองหน้าอีกคนนึง
แล้วก็จะโทรศัพท์กลับมาไม่มีสัญญาณตรงนั้น
ป้าก็เลยให้ลุงวิ่งไปบอก
โดยที่ป้าก็อยู่เหนือกระท่อม

นั่งเฝ้าเดินเดินตามกันอย่างนี้
ร็จแล้วจะโทรหาที่ในหมู่บ้านเนี่ย

ก็เลยใช้ผู้ชายคนนี้วิ่งลงมา

ซึ่งทางไกด์ภาษาของหมู่บ้านนะคะ

ก็อธิบายให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า

เดินเท้าไปตามที่หมอดูบอกมา
เขาบอกเป็นความเชื่อหมอดูเป็นความเชื่อเรื่องผี

ก็กลับลงมาพักกินข้าว
แล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ตอนประมาณสักเก้าโมง

เจอจีน่าตอนช่วงเกือบเที่ยงก็ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่า

ทั้งป้าทั้งลุงทั้งเพื่อนบ้านเนี่ย
ภาวนาบนบานสารเก่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา

บอกขอเถอะขอให้เจอหลานขอให้เจอจีน่าเถอะ
แล้วก็เดินขึ้นไปที่กระท่อมบนดอย
แล้วก็เจอภาพแรกที่เข้ามาสู่สายตา
เขาบอกว่าเห็นจีน่ายืนแกว่งขวดน้ำอยู่
แกว่งขวดน้ำในมือที่ไม่มีน้ำเหลือแล้วค่ะ
ป้าก็พยายามเรียกจีน่าจีน่าลูก
จีน่าหันมามองแต่จีน่าก็ไม่ได้สนใจอะไร
แล้วอยู่จีน่าล้มลงนอนที่พื้นด้วยอาการอ่อนเพลีย
บอกตอนนั้นป้าเนี่ยใจร่วงไปอยู่ตะตุ่ม
ร้องไห้ออกมาเลยค่ะเพราะกลัวว่านั่นคืออาการที่
น้องหมดสติแล้วจะเสียชีวิตหรือเปล่า
แต่สุดท้ายแล้วจีน่าก็ตื่นแล้วลุกขึ้นมา แล้วหลังจากกินข้าวเสร็จก็ไปกันสามคนคือป้าจีน่าลุงจีน่าแล้วก็ คนคนที่บ้านใกล้กับจีน่าเพื่อนบ้าน ไปกันสามคน เขาเชื่อ ตามความเชื่อของหมอดูเพราะว่า
จีน่าไม่ได้นับถือศาสนาคิดเขานับถือผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปไปถึงที่โน่นก็ป้าจีน่าบอกว่าขอให้ได้เจอหลานสักทีเถิดอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับภาวนาบนอะไรอย่างนี้ว่าขอให้ได้เจอหลาน
ถึงแม้จะจับคนเอาไปไม่ได้ก็ขอให้ได้เจอหลาน
ก็เลยเดินลงมาจนถึงที่กระท่อม
ก็เห็นเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งเห็นก่อน
ว่าน้องกำลังยืนแล้วก็เล่นถือขวดน้ำเล่นอยู่
ก็เลยก็วิ่งกันมาดูแล้วก็น้องเพียแล้วน้องก็ล้มหลับไป
แล้วป้าก็ร้องไห้แล้วน้องก็ตื่นมา
นี่ฮะคือถ้าฟังจากคนที่ไปเจอเนี่ย
ในพื้นที่ตรงกระท่อมที่ไปเจอน้อง

นั่นหมายความว่าเอ๊ะตรงนั้นเนี่ยเด็กมาอยู่ได้ยังไง
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเทียบจากตรงปากถ้ำกับตรงกระท่อม

ที่ว่านายอาผะบอกทิ้งที่ปากถ้ำใช่ไหม

ตอนที่เจ้าหน้าที่จะเดินไปหาที่ปากถ้ำ

สวนกันเด็กขวบสิบเอ็ดเดือนเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่บอกไม่เป็นไปไม่ได้

หรือช่วงตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ที่ว่านายอาผะบอกผมเอาไปปล่อยทิ้งไว้ปากถ้ำ
เด็กเดินไปเดินมาเดินไปนู่นเดินมานี่

แล้ววันนี้มาเห็นเออสงสัยจีน่าเดินไปเรื่อย

แล้วจีน่าได้ขวดน้ำขวดใหญ่นี้มาจากไหนอะ
นี่แหละคือสิ่งที่ต้องไปขยายผลว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องจีน่า

นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุดนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยศูนย์
พิงนครนะครับที่ขึ้นไปพบน้องจีน่า
นี่ฮะก็คือนายเจิงแลวอารยะนะครับ
และเป็นคนที่ไปเจอตัวเด็กแล้วก็
นำนมถั่วเหลืองกล่องเบอร์เรอเลย
แบบไม่ปล่อยกล่องเลยเนี่ย คือคุณเจิงแล้วเนี่ยบอกว่าพอชาวบ้านเขาแจ้งมาเนี่ยก็รีบวิ่งกันขึ้นไปเลยเพื่อจะไปยังจุดกระท่อมที่เจอเด็ก ค่ะ
พอไปถึงเห็นเด็กจริงๆนะฮะตามร่างกายของน้องจีน่าดูมอมแมมสะบักสบอมมี
แผลตามใบหู มีรอยขูดขีดตามใบหน้าตามตัวด้วยคือเรียกว่ามีรอยขูดขีดตั้งแต่หัวจรดเท้าอะ ใส่เสื้อตัวเดียวนะกางเกงไม่ใส่ สภาพค่อนข้างอิดโรยอ่อนเพลียแต่ยังยืนเองได้
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงตัวน้องน้องก็ร้องไห้เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันวัดออกซิเจนก่อน
เพื่อดูว่าอาการปกติดีหรือไม่
พบว่าอาการโดยรวมของร่างกายปกติ
ตอนนั้นเนี่ยร้องไห้อยู่แป๊บเดียว

คืออาการนิ่งไม่ได้ตื่นคน

อาจจะมีตื่นบ้างเล็กน้อยเพราะเห็นคนเริ่มมาเยอะ
ซึ่งตอนนั้นกู้ภัยท่านนี้บอกกับเราบอกว่า
สงสารเด็กมากคือดูแล้วแบบหิวนะ
จังหวะตัวเองเนี่ยมีน้ำมาพอดีมีนมมาพอดี
ก็เลยเอาไปให้เด็กเนี่ย

นี่ฮะน้องจีน่าก็ถือกล่องดูดไม่ปล่อยเลยนะครับ

ลูกสาวเนี่ยชอบยี่ห้อนี้มากอยู่แล้ว

นมถั่วเหลืองแล็กตาซอยเนี่ยนะครับ

ตั้งแต่หัวจดเท้านี่คือก็มอมแมมหมดเลยครับ

ขอจากพี่พี่มันจะเป็นพี่ตำรวจเหรอครับ

เยอะครับกินนมไปกล่องกับอีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับหิวมากไม่สนใจใครเลย
ดูดอย่างเดียวนางเห็นปุ๊บจับเลยคว้าเลยดูดเลย
ใช้น้ำตาไหลเลยทำไปด้วยไหลไปด้วย สงสาร
แต่เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่คุยกับคุณภูริพัฒน์ให้ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ
ผมคิดว่าน่าจะอุ้มมาอีกทีครับ

เราไม่เชื่อว่าน้องจะเดินมาเอง
ใช่ครับมันต้องให้ตำรวจสืบสวนต่อไป
น้องครับวันนี้ เพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่านายอาผะผู้ต้องสงสัยคนสำคัญเนี่ย
เขาถูกตำรวจคุมตัวไว้เป็นวันเป็นคืนอยู่แล้ว
อืมหรือจีน่าจะเดินมาเองเหรอ ไม่น่าจะเพราะว่าจริงจริง
ทั้งผู้เชี่ยวชาญเอ่ยหลายคนที่เราไปสัมภาษณ์มา
เขาบอกเป็นไปไม่ได้อะ อ่าเดี๋ยวรอฟังเจ้าหน้าที่ขยายผลต่อ
แต่ทุกผู้ชมครับตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยนะครับที่บ้านห้วยฝักดาบ
ตำบลอินทะขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ คุณชมพู่สรันพัฒน์
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่แถวพื้นที่ที่เขาไปเจอน้องวันนี้เลยนะครับ
ค่ะ แล้วอยู่กับผู้ที่ไปเจอด้วยเดี๋ยวติดตามจากรายงานสดของคุณชมพู่สรันพัฒน์นะครับ

ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทั้งสองท่านค่ะ
ขณะนี้ดิฉันอยู่กับคุณลุงคุณป้านะคะที่จะเป็นสามคนแรก
พร้อมกับไกด์ภาษาของหมู่บ้านค่ะซึ่งวันนี้เราย้อนกลับมาในจุดที่
เป็นเส้นทางในการเดินค้นหาน้องเป็นการเดินค้นหาน้องของคุณลุงคุณป้า
แล้วก็เพื่อนบ้านคนสนิทของน้องจีน่าจนกระทั่งพบตัวน้องจีน่าที่กระท่อม
และสามคนแรกที่เราอยู่ด้วยวันนี้เป็นสามคนที่ขึ้นไปพบน้องจีน่าก่อน
จะมีการแจ้งเจ้าหน้าที่เดี๋ยววันนี้เราให้คุณลุงคุณป้าพาเดินดูจุดต่าง
ตรงนี้เป็นเส้นทางอะไรยังไงบ้างคะคุณลุงจนกระทั่งมาพบ
เจอน้องเป็นสวนอะไรบ้าง สวนข้าวโพดแล้วก็มันจะมีสวนต้นกล้วยเนี่ยครับ
วันนี้เราทำไมตัดสินใจใช้เส้นทางนี้ในการเดินค้นหาน้อง
บอกหมอผีบอกว่ามีหลังไปของหาหลังแท้น้ำดูนะครับ
แล้วก็ตรงจุดที่มีการเดินค้นหาเนี่ยเราตัดสินใจมา
พ่อหมอดูบอกว่าอะไรบ้าง บอกว่าให้ไปลองไปหาหลามแถวนั้นดูข้างบนดูนะครับ
ว่า เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวจะทำให้เจอเนี่ยครับ
ตรงนี้จุดตรงนี้เห็นบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านน้อง

ตลอดการค้นหาเห็นบอกว่าทางคุณลุงคุณป้าเนี่ยพยายามที่จะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ผีสางนางไม้ที่นี่ด้วยเหรอคะ

ไหว้ไปแล้วก็หาไปเนี่ยก็รอไปเนี่ยครับ
ตลอดการค้นหาเราได้มีการภาวนาหรือว่าพูดอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ได้พูดนะก็เรียกแต่น้องจีน่าเนี่ยครับ
แล้วตลอดการค้นหาสองฝั่งข้างทางเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นสวนแล้วก็เป็นป่า
ตอนที่เราค้นหานี่เจออุปสรรคอะไรยังไงบ้างไหมคะคุณลุง

อันนี้คือเป็นการค้นหาเห็นบอกว่าไม่ใช่รอบแรกใช่ไหมคะ

วันนี้เราค้นหาทั้งหมดกี่รอบอะคะ

ตอนเช้าหกโมงนี้ได้วนกลับมารอบที่สองเพราะว่าตอนเช้านี้มาแล้วไม่เจอหรือว่ายังไง
ตอนเช้าขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไม่เจอแล้วกลับมากินข้าวกรอบเลย
แล้วเห็นอยากให้เล่านาทีที่ไปเจอน้องจีน่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นเห็นบอกว่ามีการเรียกชื่อน้องด้วย

น้องนั่งเล่นอยู่นะครับแล้วก็ยืนนะครับยืนมองนะครับ
ตอนนั้นเราได้พยายามตะโกนชื่อน้องจีน่าไหมคะ

คุณป้าเองหรือว่าเพื่อนบ้านเองก็เข้ามาช่วยตามหา

ตอนที่ขึ้นไปพบน้อง ตอนนั้นมันมีอะไรที่ผิดปกติบ้างไหมร่องรอยตามตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เส้นทางนี้น้องจีน่าเคยมาไหมคะ
ก็เราก็ ไม่เคยไม่เคยมานะครับ。

เส้นทางตรงนี้ไม่เคยมาซึ่งก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่อยู่ไกลจากบ้านเพียงหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น

คุณลุงคุณป้าเห็นบอกว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับจุดที่มีการประถมพยาบาล

ยังไงบ้างคะตอนที่เอาตัวน้องลงมาตอนนั้นอาการน้องเป็นยังไงบ้าง
พอเจอคนแล้วน้องอาการทรุดนะครับ
นี่เป็นช่วงสภาพพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับเดี๋ยวหลังสองทุ่มเรากลับมาติดตามมาขยายผลเรื่องนี้เพิ่มเติมก็แล้วกัน